สวัสดีครับในระยะนี้พื้นที่ที่ติดกับทะเลคงต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าฝนนั้นยังคงตกหนักและคลื่นยังคงแรงต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับที่ต้องรับมือสถานการณ์แบบนี้นะครับ
หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้สถานการณ์ต่างไม่ว่าจะเป็นทั้งฝนทั้งคลื่น
มีแนวโน้มที่จะอ่อนกำลังลงนะครับ

อยู่ดีมีคลื่นลมแรงเกิดขึ้นนะครับ
นี่คือลักษณะของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ

เนื่องมาจากการก่อตัวของพายุหนึ่งลูกนะครับ
ที่เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ก็ทำให้ในบริเวณดังกล่าวขึ้นลมแรงครับ

สังเกตว่าตรงนี้มีลักษณะการหมุนวนของกระแสลม
เข้าสู่จุดศูนย์กลางใกล้บริเวณชายฝั่งประเทศอินเดียนะครับ
หลังจากนี้ศูนย์กลางของ กลุ่มกระแสลมนี้
จะมีการเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศอินเดียนะครับ
ก็จะทำให้กระแสลมค่อยอ่อนกำลังลงอ่อนกำลังลง
ก็จะทำให้คลื่นนั้นอ่อนกำลังลงด้วยนะครับ

สีม่วงเนี่ยนะครับคือคลื่นแรงเลยทีเดียวนะครับ

ก็จะพบว่าหลังจากที่กระแสลมค่อย
เขยิบออกไปจากประเทศไทยห่างออกไปเรื่อย

จะเป็นแบบนี้ในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ครับ

หลังจากที่พายุนั้นมีการเคลื่อนตัวเข้าสู่อินเดียครับ
ฝนในบริเวณฝั่งตะวันตกก็จะหายไปนะครับ

บริเวณพื้นที่ฝั่งที่ติดกับประเทศลาวนะครับ
สิ่งที่หลายคนอาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ
เพราะว่าหลังจากที่พายุมังคุดนะครับ

สิ่งที่เกิดขึ้นกับเมืองไหนของเราก็คือ
แผลลงมาของบริเวณความกดอากาศสูง
ก็คือปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้เกิดอากาศเย็นในฤดูหนาวนั่นเองนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นฤดูฝนของไทยอยู่นะครับ
ยังได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ดังนั้นจึงไม่มีผลกับเมืองไทยของเรามากเท่าไหร่

ลักษณะอากาศแบบนี้สีฟ้าแบบนี้เนี่ยนะครับ
จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนครับ
อีสานตอนบนมีอากาศค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียว
สูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียต
สามสิบสอง องศาเซลเซียตก็เตรียมรับมือกันหน่อย
ส่วนนี้ครับเป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนตลอดทั้งวันในวันพรุ่งนี้
ช่วงเช้าครับก็จะเน้นตกในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างนะครับ
หลังจากนั้นก็จะค่อยเพิ่มมากขึ้นนะครับ

แล้วก็จะไปตกหนักสุดเนี่ยนะครับคือช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั้นมีกำลังแรงสุดในรอบวันนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนสถานการณ์สภาพอากาศนะครับ
สำหรับใครที่จะเตรียมเดินทางท่องเที่ยวในวันพรุ่งนี้นะครับ
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตรวจสอบสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอด้วยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ